คุณผู้ชมข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เราท่องกันมาตลอดนะคะ
สำหรับวลีนี้อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองใช่เลยค่ะ
คือบางครั้งเนี่ยเรื่องของการทำความดีเนี่ย
พอไปเจอมิจฉาชีพเนี่ยเราก็ระแวดระวังในการทำความดีมากขึ้น
คุณผู้หญิงคนนี้ค่ะรู้จักผู้ชายคนหนึ่งผ่านทางเฟซบุ๊ก
แล้วผู้ชายคนนั้นออกอุบายบอกว่ารถเสียให้มาช่วยหน่อย
เธอก็ด้วยความหวังดีนะรู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊ก
ขี่มอเตอร์ไซค์ของเพื่อนค่ะแล้วยืมเพื่อนด้วยนะมอเตอร์ไซค์ที่ขับออกไปเนี่ย
ขี่ไปปรากฏว่าผู้ชายคนนี้พอไปถึงนะใช้มีดจี้
รถมอเตอร์ไซค์ของเธอไปแล้วโทรศัพท์มือถือหลบหนีไปด้วยเห็นไหมแสบไหม
เจอแบบนี้นะจริงพอเรานำเสนอข่าวแบบนี้ทำให้หลายคนตั้งกาดสูงเลยนะ
ในการที่จะทำความดีหรือว่าในการที่จะช่วยเหลือใครคนใดคนหนึ่ง
จะเป็นคนดีก็กลัวแล้ว ใช่ค่ะสุดท้ายเดือดร้อนตำรวจสภ.เมืองตากนะคะ
ต้องลงพื้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุก็คือหน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง
ริมถนนผนโยธินสายเก่าตำบลวังหินอำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ
ไปตรวจสอบตอนแรกที่ไปเนี่ยตำรวจบอกว่าไม่เจอเจ้าทุกข์ฮะ
ไม่เจอผู้เสียหายฮะเจอใครอะเจอเจ้าของโรงแรมแล้วก็พลเมืองดี
ทีนี้ทั้งเจ้าของโรงแรมแล้วก็พลเมืองดี
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
วิ่งมาจากถนนหน้าโรงแรมนะคะมาขอความช่วยเหลือว่าถูกคนร้าย
ใช้มีดปลายแหลมจี้ชิงทรัพย์ทรัพย์ที่ว่าก็คือรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มือถือค่ะ
เป็นรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อฮอนด้าสีดำแดงแล้วก็โทรศัพท์มือถือหลบหนีไป
ผู้หญิงผู้เสียหายก็เลยขอยืมโทรศัพท์จากพลเมืองดีค่ะ
เพื่อที่จะต่อสายไปหาเพื่อนให้เพื่อนพาเธอไปแจ้งความร้องทุกข์ที่โรงพักกันนะคะ
จากนั้นไม่นานนักค่ะก็มีรถมารับผู้เสียหายแล้วก็ขับออกไป
ให้เจ้าของโรงแรมและพลเมืองดียืนงงรอให้การกับตำรวจแทน ครับ
ทั้งนี้ค่ะจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ไปพบมีดปลายแหลมยาวสักประมาณสามนิ้วมีเชือกร่มสีดำพันด้ามอยู่นะคะ
ตกอยู่ที่พื้นถนนเยื้องกับโรงแรมตำรวจเขาก็เลยเนี่ยแหละค่ะ
อันนี้เขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
หลังจากนั้นไม่นานตอนที่เจ้าของโรงแรมและพลเมืองดีให้ปากคำกับตำรวจ
จู่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวกระหนกออนแสงทองอายุสามสิบสามปีนะคะ
สรุปเธอเป็นผู้เสียหายกลับมาพร้อมกับเพื่อนสาวค่ะ
ไปแจ้งความที่สภ.เมืองตากแล้วให้การกับตำรวจบอกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ย คุณผู้ชมฟังนะคะฟังแล้วก็ไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้เธอเล่นเฟซบุ๊กแล้วมีคนร้ายผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะ
ตอนแรกไม่รู้หรอกว่าเป็นคนร้ายเข้ามาทำทีขอเป็นเพื่อน
คุยกันไปคุยกันมาสักระยะหนึ่งจนกระทั่งเอาล่ะไว้เนื้อเชื่อใจพอสมควร
ก่อนเกิดเหตุผู้ชายคนนี้ได้ติดต่อมาหาเธอบอกว่ารถเสีย
ขอความช่วยเหลือหน่อยได้ไหมให้ขับรถมารับหน่อยเธอบอกว่า
เอางั้นเหรอก็เลยถามพี่กัดไปพี่กัดเนี่ยอยู่เลยโรงแรมดังกล่าวไป
สักประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับคุณผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่ากระหนกออนเนี่ย
ก็ด้วยความหวังดีอะค่ะ หลงเชื่อไปยืมรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อน
ขี่ออกไปตามคำร้องขอของผู้ชายคนนั้นน่ะแต่พอไปถึงผู้ชายคนนั้นคุณ
แสบอันดับหนึ่งคือภาพไม่ตรงปก รูปโปรไฟล์กับตัวจริงเนี่ยคนละเรื่องกันเลยค่ะ อ่า ครับ
แล้วก็มีท่าทีลักษณะมีพิรุษน่าสงสัยคุณกนกออนก็เลยตัดสินใจ
พยายามที่จะเลี้ยวรถกลับแต่ชายคนดังกล่าวกระโดดเลยค่ะ
นี่คนนี้คนนี้ค่ะคุณผู้ชมดูไว้นะคะกระโดดคร่อมเบาะหลังแล้วใช้อาวุธมีดจี้ที่เอวของเธอ
พยายามที่จะขัดขืนจนกระทั่งรถล้มกลางถนนนะคะ
พยายามที่จะกระชากระเป๋าที่คล้องคอเธอแต่ว่ากระชากไปไม่ได้ทีนี้ทำไงอะ
คนร้ายก็เลยกระชากโทรศัพท์ของเธอไปนะคะเป็นโทรศัพท์ไอโฟนหนึ่งเครื่อง
พร้อมกับเอารถมอเตอร์ไซค์ของเธอเนี่ยขี่หลบหนีไปแล้วไม่ใช่ของเธอด้วยนะของเพื่อนเธอด้วยนะอืม
ขี่หลบหนีไปทางตัวเมืองตากระหว่างนั้นเธอก็เลยตัดสินใจวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
จากเจ้าของโรงแรมแล้วก็พลเมืองดี หยิบยืม โทรศัพท์ ติดต่อเพื่อนให้มารับไปแจ้งความนะคะ แล้วเขา ถีบรถ เรา
เอาล่ะตอนนี้ตำรวจบอกว่าไปตรวจสอบแล้วรู้แล้วด้วยว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใครไม่นานเดี๋ยวสามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้ก็เมื่อสักครู่นะคะ